เดี๋ยวเราไปดูโมเมนต์สุดซึ้งกันนะคะระหว่างคุณแต้วนัทพรค่ะ
แล้วก็วุ้นเส้นวิริธิภาค่ะคือคุณวุ้นเส้นเนี่ย
ไปงานศพของคุณพ่อคุณแต้วนะคะคุณพ่อคุณผู้ชมค่ะ
จังหวะนี้คุณผู้ชมค่ะวุ้นเส้นเข้าไปกอดให้กำลังใจแต้ว
ในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการหลายคนชื่นชมมามากเลยนะ
ว่าเป็นภาพที่สุดประทับใจจริงจริงเนื่องจากทั้งคู่ค่ะ
ถูกจับโยงถึงประเด็นแฟนเก่าแฟนใหม่ของไฮโซประไนมาโดยตลอดเลย
ซึ่งเรื่องนี้วุ้นเส้นนะคะยืนยันว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น
และสถานะของเธอกับแต้วค่ะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิม
แล้วก็ยินดีกับความรักของทุกคนเลยค่ะ
ส่งข้อความไปตั้งแต่แรกส่งพวงหลีดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ไปจริงเพราะว่าวุ้นรู้จักกับ คุณแม่ด้วย
เจอคุณแม่มาตั้งแบบเป็นสิบปีแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปให้กำลังใจทั้งคุณแม่ทั้งน้องแต้วด้วย

เราต้องยินดีกับเขาด้วยเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่ารัก

วุ้นเป็นคนชิลอยู่แล้วอะถ้ารู้จักวุ้นดีอะเนอะวุ้นไม่ค่อยแบบ

ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับวุ้นอยู่แล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่ใช้ชีวิตมาในโลกใบนี้

ไม่รู้จะพูดทำไมเหมือนกันแต่ว่าก็

ก็บอกเออดูแลน้องดีๆอะไรอย่างเงี้ย

แฟนคลับทั้งสองของคุณวุ้นเองนะคะ

ใช่ค่ะ จริง ๆ คุณวุ้นบอกแล้วว่า ไม่มีอะไรกัน

ยังไงก็อยากให้มีความสุขกันทุกฝ่ายอยู่แล้วแหละ